คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เราถามมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วพื้นที่ไหนรายงานเรื่องสภาพฟ้าฝนกันเข้ามาได้
แต่ต่อให้เราจะบอกว่าเดี๋ยวจะมีฝนตกเนี่ยหลายพื้นที่เขายังแรงอยู่เลยนะ
ดังนั้นค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูหน่อยชาวไทยเชื้อสายมอนที่อุทัยธานี
เขาสร้างเป็นประหลัดขีกขนาดใหญ่เลยค่ะแบบนี้จะขอฝนตามความเชื่อ
นี่ตั้งอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านหินโจรนะคะที่หมู่แปดตำบลบ้านเก่าอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
เนี่ยประหลัดขิกเนี้ยยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรค่ะทำมาจากต้นมะพร้าว ตั้งโดดเด่นอยู่หน้าหมู่บ้านเลย
ทีมข่าวของเราต้องไปถามผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านหินโจรหน่อยก็คือผู้ใหญ่สราวุธแรงเขตการ
ผู้ใหญ่บอกว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยนะเขามีเชื้อสายเป็นชาวมอน
แล้วก็เชื่อเรื่องของการทำประหลัดขิกเพื่อขอฝนอุ้ยเชื่อมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว
พอทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะมาตั้งไว้กลางแจ้งแบบนี้
ให้เทวดาที่อยู่ด้านบนเนี่ยรู้ว่าตรงนี้มันแล้งบนโลกมนุษย์เนี่ยแล้ง
ไม่มีฝนตกลงมาเลยทีนี้เทวดาจะได้ประทานฝนลงมา
นาข้าวพืชไร่ต่างที่ขาดน้ำก็จะได้มีน้ำ
ผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยนะคะว่าตั้งเอาไว้เนี่ยประมาณสิบวัน
เรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อมันเกิดขึ้นจริงค่ะ
เพราะว่าฝนตกลงมาต่อเนื่องก็เลยทำให้น้ำในคลอง
ในบ่อในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
แล้วทีนี้พอน้ำเยอะพื้นที่การเกษตรไร่นาต่างก็เขียวขจี

ชาวบ้านบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะ
จะสร้างประหลัดขิกให้ใหญ่กว่าเดิมอีก
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่ตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านนี่ร้อยห้าสิบเซนแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวจะสร้างให้มันใหญ่กว่านี้อีกคุณผู้ชม
อันนี้เอามาให้ได้ติดตามกันนะคะที่อุทัย